ตัวยังไม่ติดเลยทุกวันนี้ว่าเอ้าแล้วคำทรงคำสอนที่วิปัสสนากรรมฐานที่เลื่อมใสกันมามันอุพังทลายอะใช่ คือเหมือนคนละภาพเลยนะเป็นพระป่าสายปฏิบัติ
แล้วทำไมมาอมเงินวัดยักยอกเงินไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้าน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้ครับ
เห็นว่าอดีตพระคมยอมรับว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินจริง
เอาเงินทองต่างโอนเข้าบัญชีของน้องสาว
แต่ไม่ได้มีเจตนาโกงนะ

ก็แค่ยักย้ายเอามาไว้ที่บัญชีน้องสาว
แต่ไม่ได้ต้องการจะโกงเงินวัดแต่อย่างใด

ก็นั่นแหละครับคือคำถามที่หลายคนฟังแล้วก็
คิ้วยังขมวดอยู่ยังมีคำถามอยู่เลย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดเปิดตู้เซฟวัดป่าธรรมคีรีตรวจสอบดูฮะ
ทรัพย์สินของวัดอะไรที่หายไปบ้าง
ไล่ไปที ละประเด็นว่าวัน นี้ตำรวจกอง ปราบครับให้ กับวัยรุ่น โตขึ้นมาได้
สอบสวน ขยาย ผลคดี ยักยอกเงิน วัด ป่าธรรม คีรีฝึกมันคือการฝึกการหายตัวไป ของ
จังหวัดนครราชศรีมากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
หลังจากตรวจค้นที่บ้านพักของ
น้องสาวอดีตพระคมหรือในคมคงแก้ว
ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคิรี
พบเงินสดกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ซ่อน อยู่ในกล่อง โฟมและกระเป๋าเดินทางครับ ทางเจ้าอาวาส
และพบเงินในบัญชีธนาคารกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
สืบสวนพบว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนครับ
คืออดีตพระคม หนึ่ง อดีตพระหมอนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคิรีด้วยนะ
และน้องสาวอดีตพระคมนี่คนที่สามครับ
ร่วมกันยักยอกเงินจากวัดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
อดีตพระคมเสพเมถุนในกุฏิ
ร่วมกับพระหมอแล้วก็มีพระลูกวัดสองรูป
และคารวาสอีกหนึ่ง ถือว่าอาบัติปาราชิกครับ
ดูฮะเส้นทางโกงของอดีตพระคมกับเงินวัด หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้าน
และเรื่องราวความสัมพันธ์ที่
โอ้โหแต่ละคนฟังแล้วก็ยังคงตกใจ
อ้าปากค้างมือทาบอกนะฮะ

ผู้บังคับการกองปราบก็เปิดเผยบอกว่า
สอบสวนอดีตพระคมแล้วก็น้องสาว
รับสารภาพว่ายักย้ายถ่ายโอนเงินของวัด

และนำเงินบางส่วนเก็บไว้ที่บ้าน
แต่อ้างว่าไม่มีเจตนาจะโกงวัด

ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
และวันพรุ่งนี้ แปด พฤษภาคม
คณะกรรมการที่ทางคณะสงฆ์ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย

นัดหมายกันว่าจะร่วมกันเปิดตู้เซฟของวัด
เพื่อดูว่าทรัพย์สินอะไรบ้างที่สูญหายไป
มูลค่าความเสียหายที่ตรวจสอบได้ในขณะนี้
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณกว่า ร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เตรียมจะนำทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ฝากขังสารอาญาคดีทุจริตต่อไปด้วย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดป่าธรรมสิริครับ

มีการเอารั้วเหล็กมากั้นขวางทางเข้าออก
มีเจ้าหน้าที่ของวัดดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ก็สอบถามรถยนต์ที่จะขับผ่านเข้าออกวัดเนี่ย
แล้วก็มีการสอบถามทุกคันเลยคันไหนจะเข้าจะออกเนี่ยฮะ
ทีมข่าวพยายามจะถามพระลูกวัดแล้วก็แม่ชี

ห้ามถ่ายภาพภายในวัดด้วย
ก็เลยต้องเดินออกมาด้วยความสงสัยฮะ
คือพี่ติก็พยายามแล้วอย่างเต็มที่
แต่ก็ไม่ได้จริงฮะที่วัดเนี่ย

หลายคนอะคุ้นชื่อนี้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย

วันนี้เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ

ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงแรกแรกที่สร้างวัดเนี่ย
คือก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้เลยนะ
พระท่านก็เอารถไถไปดันที่เขา
แล้วก็อย่างที่คิงบอกเมื่อกี้นี้แหละจะเข้าวัดแต่ละทีโอ้มันยุ่งมันยากเหลือเกิน
ต้องถามว่าเจอใครเข้าไปหาใครยังไงแล้วต้องรอที่ศาลาเท่านั้นด้วย
จัดงานในวัดก็ไม่ให้ถ่ายภาพแล้วก็อย่างที่บอกลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่เป็นดาราเป็นไฮโซนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าอดีตพระคมเนี่ยยักยอกทรัพย์แล้วก็เสพเมถุนด้วย
ผิดหวังมากๆเพราะอะไรรู้ไหมพระคมเวลาเทศเวลาสอนลูกศิษย์ชอบพูดเสมอเลยว่า
โยมจะทำอะไรเนี่ยให้ตั้งสติก่อนทำนะ ผู้ใหญ่ถามแล้วนี่ท่านตั้งหรือยังสติอะสิ่งที่ท่านทำลงไปเนี่ย
ตอนที่มาสร้างวัดคือท่านก็เหมือนว่าที่ตรงนี้เป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติอะไรเนี่ย
ท่านก็เอาใช้รถไถไปดันที่เขาเคยเข้าไปในวัดเนอะ
แต่ความรู้สึกนั้นไม่เคยเห็นว่าท่านจะทำกิริยาที่ต่อที่คนเยอะไม่มี
คำพูดท่านเคยสั่งสอน

ชาวบ้านเนี่ย มัน มันตรงกันข้ามเลย
เรายังได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
บอกว่าวัดนี้ก็สร้างมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วแหละ
ตอนแรกชาวบ้านก็เข้าไปทำบุญกัน
แต่ระยะหลังที่ชาวบ้านไม่เข้าไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ

ลักษณะเหมือนถูกพระกับลูกศิษย์วัดดูถูกชาวบ้าน

อย่างบางทีเวลาวัดมีการจัดโรงทานแล้วชาวบ้านเขาไปเอาของแจกอะ ครับ

บอกจะเอาอะไรไปเยอะแยะไม่มีกินกันเหรอ
ชาวบ้านเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำโรงทานทำไมอะ

อันนี้คือเขารู้สึกเหมือนเขาถูกพูดดูถูกอะค่ะ
เวลาจะเข้าวัดทีรอปภก็ต้องถามเข้าไปทำอะไรเข้าไปหาใคร
แล้วมีการแบ่งโซนนิ่ง ตรงนี้เข้าได้ตรงนั้นเข้าไม่ได้แบบนี้ค่ะ ครับ
ชาวบ้านก็เลยหลังไม่ค่อยเข้าไปแล้วแต่
ไอ้เรื่องยักยอกเงินบริจาคต่างนานาชาวบ้านบอกก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน
รู้แค่ว่าวัดนี้เนี่ยเงินบริจาคเข้ามาเนี่ยครั้งละหลายล้านบาท
แต่วัดไม่เคยให้ชาวบ้านไปยุ่งเกี่ยวค่ะ
ช่วงนี้ไม่ไปประมาณสามปีแล้วค่ะ

เพราะว่าไปแล้วบางครั้งเหมือนแบบ
เหมือนเรียกอะไรอะคนโจรเป็นตัวประหลาดอะค่ะ
คือมันจากสายตาที่ทั้งพระทั้งโยมที่มาส่วนใหญ่
ก็คือจะมีแต่คนรวยคนจากในกรุงเทพเข้ามาค่ะ
เขาก็ดูเราเหมือนแบบบ้านนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยชาวบ้านธรรมดาก็จะไม่ค่อยเข้าไป
แล้วก็อย่างที่เราได้ดูกันไปแล้วแหละ เมื่อวานนี้เราก็เล่าไปแล้วเนาะที่คุณแพร
รี่ไพรวันก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าฟาดแรงเหมือนกันนะ
ประจบประแจงคฤหัสนับญาติเฉพาะกับคนรวยพูดจ๊ะพูดจ๋า
พระแบบนี้อลัชชีแน่นอนหรือจะเป็นแชร์คำสอนของอดีตพระคม
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าโอ้โหทำตรงข้ามกับที่ตัวเองสอนไว้ทุกอย่างเลย
เป็นพระวิปัสนาจารย์สอนให้คนลดละแต่ตัวเองยักยอกเงินเป็นร้อยกว่าล้าน
เอาว่าพรุ่งนี้ค่ะบ่ายโมงตรงคณะกรรมการจากหลายฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็ท้องถิ่น
จะไปร่วมตรวจสอบทรัพย์สินในวัดป่าธรรมคีรีอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ